คุณผู้ชมคะอยากกินมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วง

หน้าร้อนแบบนี้นะคุณมะม่วงอกร่องทองชิ้นหนานะ
ข้าวเหนียวมูลราดน้ำกะทิโรยถั่วนะ
ฟินเห็นสีเหลืองเนี่ยมันนึกถึงไงคะ
ทีนี้พูดถึงมะม่วงอกร่องทองช่วง สามสี่ ปีหลังเนี่ย

แล้วก็ราคาดีดขึ้นเป็นเท่าตัวเลยนะคะ

มะม่วงอกร่องสีทองกองนี้เป็นผลผลิตจากสวนอารามรัฐ
ตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนี่เองค่ะ
ทั้งหมดนี้มีเจ้าของจับจองหมดแล้วนะคะ
โดยเจ้าของสวนเล่าว่าเริ่มเก็บมะม่วงมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปลายปีที่แล้ว
จนถึงตอนนี้ขายไปแล้วกว่า สี่สิบ ตันค่ะ
จากพื้นที่ปลูกทั้งหมดประมาณหนึ่งร้อยไร่
โดยราคาเฉลี่ยหน้าสวนตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบถึงแปดสิบ บาทขึ้นอยู่กับขนาดค่ะ
สาเหตุส่วนหนึ่งมาจากความนิยมของตลาดที่ต้องการมะม่วงที่มีกลิ่นหอมรสหวานแบบโบราณ
ขายในรูปแบบของข้าวเหนียวมะม่วง
หรือการนำมาแปรรูปเป็นไอศครีมของแบรนด์ดังต่าง
ทำให้มะม่วงอกร่องที่บ้านแพ้วเป็นที่ต้องการของตลาดสูงมาก
ผลผลิตมีเท่าไหร่ก็จะมีตลาดมารับซื้อถึงที่เลยค่ะ
จุดเด่นของมะม่วงอกร่องที่อำเภอบ้านแพ้วนะคะ
ก็คือเรื่องของพื้นที่ปลูกที่มีต้นทุนที่ดีค่ะ
ทั้งดินที่ปลูกนะคะก็เป็นดินดำแล้วก็มีน้ำท่าที่สมบูรณ์
ทำให้ผลผลิตที่ได้นั้นมีรสชาติที่หอมหวานกว่าที่อื่นค่ะ
เป็นที่ต้องการของตลาด โดยเฉพาะในช่วง สามถึงสี่ ปีมานี้นะคะ
ความต้องการมีสูงมากเลยค่ะ
ชาวสวนเล่าว่าช่วงสามสี่ปีมานี้
มะม่วงอกร่องกลับมาได้รับความนิยมอีกครั้ง
จากเดิมเคยขายได้ประมาณ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
ก็ขึ้นมาเป็นกิโลกรัมละ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาท
ซึ่งสูงกว่าราคามะม่วงน้ำดอกไม้อย่างที่เห็นกองนี้
ขายเพียงกิโลกรัมละ สามสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
ผมทำอกร่องมาตั้งหลายปีครับ
ก็มองดูกัน
พื้นที่อะมันจำกัดครับ
ส่วนมากก็มีแถบ บ้านแพ้วดำเนินเนี่ย
แล้ว ไอ้พวกน้ำดอกไม้ มี
จะมีทั่วประเทศครับปลูกได้ แหล่งเยอะ
เดี๋ยวนี้อกร่องมันหากินยากครับ
เจอบาง บางคนที่เคยกินนะเขาก็ยังบ่นเลยว่า
หากินยากหาซื้อยากครับ

ที่นี่ยังก็ยังมียังอนุรักษ์ไว้
แม้ที่ผ่านมาจะมีหลายพันธุ์ที่แพร่หลายในตลาด
แต่สวนนี้กลับเลือกที่จะปลูกอกร่อง
เพราะเชื่อมั่นในคุณภาพของมะม่วงโบราณแบบไทย
ขณะเดียวกันก็ต้องไม่หยุดพัฒนานะคะ
อย่างที่สวนนี้ใช้วิธีการห่อมะม่วง
เพื่อให้ผิวของมะม่วงอกร่องเป็นสีทอง
แบรนด์อารามรัฐวางขายในตลาดพรีเมียม
ซุปเปอร์มาร์เก็ตในห้างสรรพสินค้าอีกด้วยค่ะ
สุทธิเกียรติเกษมหิรัญโยดมถ่ายภาพ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน